สามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ
ใช่ครับ วันนี้วันพุธแล้วกลางสัปดาห์นะคะ
บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะครับ

วันนี้เราคุยกันเรื่องดีคุณจูด้ง

เอ้าก็ส่งกันมาทักทายกันได้ผ่านช่องทางไลน์
จะได้รู้คุณผู้ชมดูเราอยู่
ตอนแรกนึกว่าจะชวนคุยเรื่องเมื่อวาน

เออก็เมื่อวานไงเมื่อวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ถ้าอย่างนั้นชวนคุยกันหน่อย

งวดเมื่อวานกับงวดก่อน
รางวัลที่หนึ่งมันแทบจะเหมือนกันเลยแฮะ

เรื่องนี้ครับหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเยอะ

โปร่งใส บอกก่อนเรื่องของเรื่องมันคือว่า
รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วกับงวดนี้มันต่างกันแค่หลักเดียว
ก็คือหลักหน้า เลขหกกับเลขเก้าใช่ไหม อ่า
แล้วนิดเดียวเหมือนกันถูกไหมกลับก็เป็นอีกเลขหนึ่งแล้ว

งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ไอ้ข้างบนนั่นเลขเก้าใช่ไหม ค่ะ

โอ้โหเหมือนกันน่ะคือถ้าสลับตัวเลขก็เหมือนกันแล้ว

อะทางนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ก็คือพันโทหนุนสันสนาคมท่านก็ออกมาชี้แจงนะบอกว่า
การออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
คือมีความโปร่งใสไงตรวจสอบได้ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน
ส่วนตัวเลขที่ออกมาน่ะมันมีโอกาสก็ทุกเลขทุกหลักมันมีโอกาสเหมือนกันหมดนั่นแหละ
แล้วไม่ว่ามันจะเป็นเลขไหนก็ตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันออกมาก็เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนอยู่แล้ว
เขายืนยันเสมอเลยนะคะว่าการออกรางวัลของสำนักงานสลากเนี่ยโปร่งใสยุติธรรมตรวจสอบได้
แล้วบอกตรงเลยนะไม่มีใครทราบหมายเลขที่จะออกรางวัลล่วงหน้าได้หรอกโปร่งใสอยู่แล้ว
เคยบอกเลขล็อกเลขล็อกไม่มี

ทางโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
ถ้ามองในหลักของการคำนวณความน่าจะเป็น
ต้องวิชาคณิตศาสตร์และสถิติมาแล้ว
ความน่าจะเป็นและสถิติถูกไหมคุณชิสา
นั่นหมายความว่าไอ้ผลรางวัลเนี่ย
มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะออกมาตรงกับงวดก่อน
และถามหน่อย มันจะมีความน่าจะเป็นหรือเป็นไปได้
สักเท่าไหร่หนึ่งในหมื่นล้าน
โอ้โหหนึ่งในล้านก็ว่ายากแล้วนะ
ใช่ หนึ่งในหมื่นล้านครับที่เลขมันจะตรงกันถึงห้าตัวห้าหลัก
เอางี้แต่ถ้ารางวัลที่หนึ่งมันซ้ำกัน
สมมุตินะสมมุตินะครับสมมุติ ค่ะ
ถ้ามันตรงกันทั้งหมดหกหลักกับการออกรางวัลที่หนึ่ง
แบบงวดชนงวดถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม
เท่าไหร่ หนึ่งในล้านล้าน
โอ้โห ล้านล้านอะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมอะ ได้เป็นหนึ่งในล้านล้าน แค่ตัวเดียวเองนะทำไมไม่ได้เนี่ย
ฉะนั้นครับผลของรางวัลที่หนึ่งที่เกิดขึ้นที่ตรงกันกับงวดก่อนเนี่ยนะ
ห้าตัวท่านก็บอกว่า ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ก็มหัศจรรย์จริง และยืนยันว่าทางกองสลากนะครับ
มีการออกรางวัลที่โปร่งใสเพราะว่ามีทั้งคณะกรรมการและการถ่ายทอดสดผ่านทีวี
ไหนก็พูดถึงเรื่องของคณะกรรมการไปถามท่านนี้ฮะนายแพทย์จินดาโรจนะเมธิน
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีนะครับท่านนะฮะวันนั้นท่านเป็นประธาน
เป็นประธานกรรมการในการออกรางวัลในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็บอกว่าท่านเช็คแล้วดูหมดแล้วทั้งอุปกรณ์และขั้นตอนการออกรางวัลตรวจสอบได้
และกรรมการทุกคนนะฮะก็มีส่วนร่วมในการตรวจสอบด้วย
ก็ขอให้ประชาชนมั่นใจและเชื่อมั่นในการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่า
โปร่งใสทุกขั้นตอนไม่ โปร่งใสได้ไงก็เห็นอยู่ อา

เป็นลูกบอลกลม เออก็ใสหมดอะ
ไว้ก็ไม่ได้หมายถึงใสแบบนั้นอย่างเดียว
เออหมายถึงกระบวนการสามารถตรวจสอบได้มีคนนอกเข้าไปดู
มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์
ในเรื่องของการตรวจสอบชั่งน้ำหนักว่ามีอะไรแอบแฝงไหมมีแม่เหล็กดูดหรือเปล่า
อะไรที่หลายคนกังวลอันนี้คือตรวจสอบหมดแล้ว
อันนี้คือเราเอาสองงวดในช่วงของการประกาศเอามาเทียบเคียงกันเลยนะ
แล้วการถ่ายทอดออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลก็ไทยรัฐทีวีนั่นแหละ
งั้นก็ติดตามกับทางไทยรัฐทีวีเขามีโซโลแกนดูกับเราแล้วคุณจะเฮก่อนใคร
ยังดูด้วยกันสมมุติคุณไปดูช่องอื่นเฮ้ยช่องอื่นอาจจะเฮตามทีหลังจากบ้านคุณนะ
ถ้าคุณดูไทยรัฐทีวีอะ เออเราจะเฮก่อนใครเลย แล้วได้เฮฮากับซิทคอมที่คุณจูด้งไปเล่นด้วย
ขอบคุณครับ นี่เห็นไหมครบรสจริงๆนะคะ รู้กันตรงนี้แล้วกันว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
แต่มหัศจรรย์จริงนะคะส่วนเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะโดยเฉพาะหนุ่มคุณลุงคุณตาที่ชอบก๊งชอบดื่ม
แล้วทำเครื่องดื่มเองทำเหล้าหรือว่าสุราพื้นบ้านกินเองเนี่ยตอนนี้มีการอนุญาตแล้วนะ
จริงดิฉันก็พูดข่าวดีไม่เต็มปากเพราะว่าก็ไม่เชิงอยากสนับสนุนให้ดื่มกันจริงจังนะ
แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ทำเป็นการดื่มภายในบ้านก็สามารถทำได้อย่างถูกต้องมากขึ้น
เรื่องนี้ค่ะราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่กฎกระทรวงการผลิตสุราปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลัง
แก้ไขกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเปิดโอกาสให้การผลิตสุราสามารถทำได้ง่ายขึ้น
เปิดโอกาสให้สุราชุมชนขนาดเล็กที่ผลิตสุราแช่หรือสุรากลั่นไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ย
สามารถขยายกำลังการผลิตเป็นระดับกลางใช้แรงงานคนไม่เกินห้าสิบคนได้
ไอ้ที่ว่าสุราแช่เนี่ยมันหมายรวมถึงกระแช่สาโทข้าวหมากอะไรแบบนี้ด้วยไหม
รวมสุราพื้นบ้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายทั้งปวง
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเคยมีข่าวนะอย่างคุณยายท่านหนึ่ง
อันนี้เป็นข่าวนานแล้วสามสี่ปีก่อนที่ขายข้าวหมากข้าวแช่นั่นน่ะ
โดนจับเพราะว่าถือว่าเป็นสุราที่กลั่นเอง
งงมากนะตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดไฟเขียวให้แล้ว
ไม่ใช่แค่นั้นเบียร์คราฟการผลิตเบียร์นี่นะคะ
ก็ยกเลิกกำหนดการผลิตขั้นต่ำและทุนจดทะเบียนของการผลิตเบียร์เพื่อจำหน่ายแล้วนะคะ
รวมถึงเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
สามารถขอใบอนุญาตผลิตสุราที่ไม่ใช่เพื่อการขายได้
ไม่เกินสองร้อยลิตรต่อปีโดยขอใบอนุญาตสรรพสามิตจังหวัดสามร้อยบาทต่อปี
อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขแต่เราย้ำตรงนี้นะคะ
ว่าที่อนุญาตไปไม่ได้ทำเพื่อขายแต่ทำเพื่อดื่มภายในบ้านในครอบครัวในชุมชนในกลุ่มเท่านั้น
อันนี้ย้ำนะคะว่าอย่าได้ผิดวัตถุประสงค์เขาไม่อย่างนั้นก็ถือว่าผิดกฎหมายเหมือนเดิม
แต่เรื่องของเครื่องดื่มพวกนี้ก็ต้องเอาแต่พอประมาณนะ
ดื่มเหล้าดื่มสุราดื่มเบียร์ได้แต่อย่าให้สิ่งพวกนี้มันดื่มเรา
ดีเลยมากเลยหล่อเลยค่ะ วันละแก้ว ก็วันละแก้วทุกทีแต่เติมบ่อย
นี่ไงดิฉันก็แอบคิดอยู่ไม่น่าจะมาดี

จากเรื่องสุราพื้นบ้านไปต่อนี้ข่าวดีใครถือบัตรทองครับ
โอ้โหโชคดีมากเลยเพราะตอนนี้ฮะสามารถรับยาที่ร้านขายยาใกล้บ้านได้แล้วครับ
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีจริงนะคุณจูด้งนะ
ใช่ครับนี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ
ทางด้านนายแพทย์เจเด็ดธรรมทัชอารีครับ
เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วครับว่าสำหรับประชาชนที่ถือบัตรทองเนี่ย
สามารถรับยาได้ที่ร้านขายยานะที่มีสัญลักษณ์ร้านยาชุมชนอบอุ่น
สัญลักษณ์มันเป็นยังไงสัญลักษณ์จะเป็นลักษณะคล้ายกับบ้านซ้อนกันนะครับคุณผู้ชม
และข้างล่างนี่ก็เขียนว่าร้านยาชุมชนอบอุ่นอันนี้สังเกตได้ที่หน้าร้านขายยาได้เลยนะ
ถามว่าเอ้ามันมีเยอะไหมครับมีน้อยหรือเปล่า
บอกเลยว่าร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีมากกว่า ห้าร้อย สาขาทั่วประเทศแล้วนะครับครับ
มาดูกลุ่มอาการบ้างว่าอาการใดบ้างที่จะสามารถเข้าไปรับยานะครับ
มี สิบหก กลุ่มอาการก็ได้แก่ปวดหัว ปวดข้อนี่ตามนี้เลยเจ็บกล้ามเนื้อนะถ่ายปัสสาวะ
ขัดนะฮะผื่นคันบาดแผลอันนี้เยอะอ่านไม่หมดแต่ว่าคุณผู้ชมดูแล้วก็แคปไว้แล้วกันนะฮะ
สรุปแล้วก็คือ สิบหก ข้อนี้เนี่ยใครมีอาการแบบนี้สามารถไปใช้สิทธิ์บัตรทอง
แล้วก็ไปรับยาได้ฟรีเลยนะครับผมชอบข้อสิบหก
นะความผิดปกติต่างที่เกิดขึ้นกับหู
คือถ้าคันหูไม่รู้เป็นอะไรก็ไปปรึกษาได้ใช่ไหม?
ได้ไหม เออก็ได้ไงเขาก็บอกเห็นไหม อืม แล้วก็ไปซื้อคัตตันบัตรซะ ใช่ไหม เออ

สบายหูเลยนะคะก็เป็นโอกาสดีนะต่อไปนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากขึ้น
ดีมากเลยครับอะมาเรื่องของสมุนไพรกันบ้างฟังให้ดีนะ
สมุนไพรที่ผมจะพูดถึงนะไม่ใช่ใบเตยที่มันเป็นแฉกนะ

บอกตรงก็ไม่เคยเห็นแต่มันมีข่าวมาว่าไอ้ต้นพันนี้มันรักษามะเร็งได้

เพราะว่าเอาจริงคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็พยายามหาทุกวิถีทาง
แล้วบางทีมันเป็นแบบทางเลือกการรักษาทางเลือกเขาก็สนใจ
เขาอยากหายอะเนาะแต่พอมันมีข่าวออกมาว่า
ต้นจากนาร้ายไอ้ที่เห็นตามภาพเนี่ยมันสามารถรักษามะเร็งได้

ล่าสุดนะครับทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ชี้แจงแล้วนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานงานวิจัยใด
ยืนยันแน่ชัดว่าต้นจากนารายเนี่ยรักษาโรคมะเร็งในคนได้

แล้วถามหน่อยไอ้ต้นจากนารายเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่แบบเขาใช้กันมาแล้วเนี่ย
มันใช้สำหรับทำอะไรมันรักษาอะไรได้
ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะ
ส่วนใหญ่เขาจะนำใบของมันเนี่ยไปรักษาฝีแก้คันบ้างแก้พิษแมลงกัดต่อยงูสวัสด์และเริม
แต่ยังไม่ได้ยืนยันว่าเอามารักษามะเร็งได้
เอางี้ละกันถ้าจะรักษานะฮะมะเร็งเนี่ยนะฮะ
แล้วจะใช้สมุนไพรไทยผมว่าปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนดีกว่า
ไม่งั้นกินนู่นนี่นั่นอะไรมั่วตัวจากที่จะหายมันจะเป็นหนักกว่าเดิมนะ
ค่ะนะคะคือมันก็มีนะการแพทย์ทางเลือกที่รักษาได้
ไม่ใช้คำว่ารักษาดีกว่าเรียกว่าเป็นการดูแลอีกแบบหนึ่ง
ที่ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานขึ้นแต่ก็ต้องรักษาควบคู่ไปกับแพทย์แผนปัจจุบัน
แต่ถ้าหากว่ามันดูแล้วไม่น่าเชื่อถือก็เรียกว่าเลี่ยงดีกว่า
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเรื่องราวของสามคน
ช้ำจริงจริงนะคะความรักถ้ามันมีเกินสองนี่มันโอ้โห

เพราะสาวสองคนนี้ไปเจอแฟนตัวเองเนี่ยพากิ๊กไปม่านรูด

พิษรักแรงหึงเป็นอย่างนี้จริง
ใช่ค่ะที่ชี้สีแดงชื่ออำนวยเนี่ยค่ะเป็นสาวสองขออนุญาตเรียกตามนี้แล้วกันนะคะครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะละกันก็รักกันอยู่ดีดีแต่ว่าวันหนึ่ง
นายแดงเนี่ยพาหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันมาโรงแรมค่ะ
เธอรู้เธอก็เลยตามมาดูแล้วเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของแฟนเนี่ยจอดอยู่หน้าห้อง
คุณอำนวยทำใจอยู่นานสองชั่วโมงแล้วไปเคาะประตูจากนั้นเนี่ย
ก็ไปลากสาวที่หนุ่มพาเข้าห้องเนี่ยออกมาแบบนี้

เธอเองก็ทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ได้นะ
เพราะว่าแหมแฟนที่เรารักอยู่กับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้

เดี๋ยวจะมีช่วงที่แบบว่าพุ่งเข้าไปนะ
แต่ว่ากว่าที่เธอจะทำแบบนี้ได้คือก็ทำใจอยู่นานนะคะ
จากนั้นแหละค่ะทางโรงแรมก็เลยแจ้งตำรวจว่ามีคนทะเลาะกัน
ตำรวจมาถึงก็มาระงับเหตุนะคะ

เจออาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์

เพราะว่าเป็นทั้งเยาวชนแล้วพกอาวุธปืนอีกต่างหาก

ไปสอบสวนที่สพเมืองพัทธลุงนะคะ

ก็ได้เปิดเผยภายหลังนะคะบอกว่า
คบกับนายแดงเป็นแฟนกันประมาณสักปีนึงแล้วแหละ

อยากได้อะไรก็เปย์ให้ซื้อให้

แต่มันจะผิดตรงที่ว่ามันมีการนอกใจกันนี่แหละนะคะ
จนกระทั่งวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

จะกลับไปนอนที่บ้านพ่อกับแม่ที่อำเภอศรีบรรพฤษ

แล้วอยู่นายแดงก็ส่งรูปภาพมาให้

นายแดงเนี่ยอยู่บนเตียงกับผู้หญิง คือลักษณะเวลาเขาคุยแชทกันเนี่ยเหมือนกับว่านายแดงเนี่ยไม่ได้เป็นคนพิมพ์หรือตอบเอง
เอาล่ะสิ ก็นั่นสิ มันเหมือนกับว่าเป็นอีกคน ที่พิมพ์ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้กับคนที่ชื่ออำนวย
นั่นนะคะเธอเห็นแบบนี้ทนไม่ได้นะทนไม่ได้ก็เลยตามมาถึงที่โรงแรม
แต่กว่าจะถึงนี่คือตระเวนไปหลายที่เลยนะจนกระทั่งมาเจอที่โรงแรมที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะนะคะ
สุดท้ายก็เป็นไปตามคลิปวงจรปิดที่เห็นอำนวยก็ตบนายแดงเพื่อสั่งสอนแหม
อุตส่าห์เลี้ยงดูปูเสือมาอย่างดีนะมาทำแบบนี้ได้ยังไงแถมนายแดงขู่จะยิงอีกนะคะ
บอกว่าเขาเลือกทางนี้แล้วเอ้า เลือกทางนี้แล้วคุณเลือกทางไหนอะ
ทางผู้หญิงเหรอหรือยังไงอำนวยเลยบอกโอ้โหเสียใจมาก
ทุ่มเทให้ทั้งหัวใจให้ทั้งตัวทั้งจ่ายเงินดูแลทุกอย่างสุดท้ายโดนเทแบบนี้
แต่ทั้งหมดข้อมูลนี้มันมาจากทางอำนวยฝ่ายเดียวนะ

ทางฝั่งของนายแดงก็ไม่ได้บอกเราว่าอะไรยังไงนะ
เออนะคะก็เป็นความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะที่ฝ่ายหนึ่งถูกกระทำอีกฝ่ายหนึ่ง
แต่ว่าเอาล่ะก็ต้อง

เรียกว่าไม่ได้นำเรื่องราวทั้งสามท่านมาประจาน
แต่ว่ามันคือเรื่องจริงที่ซุกซ่อนแอบอยู่ในสังคมนะคะ
ก็อยากจะให้ทุกคนทุกฝ่ายคุยกันให้รู้เรื่องอะนะคะ

ถ้าคุณจะเลือกทางนี้คุณก็ไปแล้วอย่าได้ยุ่ง

เพศไหนรักกันไม่มีปัญหาแต่ขอให้แบบว่า

ให้ทุกความรักมีสติจะดีที่สุด

อะข่าวนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายเหมือนกันครับ
หนุ่มคนนี้ฮะเมายาบุกเข้าไปในห้องของคุณย่า
หวังจะจี้จะป้นแต่ว่าโอ้โหที่สำคัญ
จะไปข่มขืนคุณย่าด้วยครับ
นี่ฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้

เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นนะฮะที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลขนอมขนอนหลวงครับอำเภอบาง
ปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ คนร้ายเนี่ยคือนายอำครับอายุ สามสิบ ปีนะ ที่อยู่ในอาการเมายาครับ อืม
ได้ถือมีดปอกผลไม้ปลายแหลมเปี้ยวเลย
บุกเข้าไปในบ้านของคุณย่าบุญช่วย

คุณย่าครับอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณย่าเนี่ยเขานอนหลับอยู่ในบ้านดีนะฮะ

คมคู่แล้วก็จะชิงทรัพย์ด้วย
และที่สำคัญหวังจะข่มขืนคุณย่าด้วยครับ
แต่คุณย่าสู้นะขัดขืนครับ
ทำให้นายอำเนี่ยจ้วงแทงคุณย่าบุญช่วยเข้าไป

ครับเขาอยู่ห้องนอนติดกันพอดีได้ยินเสียงต่อสู้กัน

ย่าก็ตะโกนขอความช่วยเหลือเธอก็เลยแง้มประตูออกมา
โอ้โหเห็นพอดีเลยนายอำครับ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของย่าบุญช่วยด้วยนะ
ดูดิฮะเขาถอดเสื้อผ้าเหลือแต่ผ้าขาวม้าผืนเดียว
นี่กำลังจะข่มขืนเลยหลานเนี่ยเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยรีบโทรหาพ่อที่อยู่บ้านอีกหลังนะให้มาช่วยครับ
ทำให้ในอำเนี่ยหนีไปได้นะฮะ
ลูกชายของย่าบุญช่วยพอมาถึงเนี่ยเห็นแม่บาดเจ็บ
โอ้โหก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจสภบางปะอินมาตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ก็พบนี่ฮะที่นอนหมอนมุ้งเก้าอี้เนี่ย
มีคราบเลือดโอ้โหนี่เดี๋ยว สภาพคุณย่า
ดูดิ เลือดเยอะเลยนะ ฮะซึ่งต่อมาเนี่ยก็ โอ้โหน่าสงสาร เลือดนองเลยค่ะ
เดี๋ยวก็รอดำเนินคดีต่อไปแล้วก็ติดตามตัวนายอำมา

โอ้ เห็นแล้วแบบเศร้าใจนะ นี่

ปัญหาจากอะไรนะปัญหา

นี่ไงก็ฝากหน่วยงานเนอะ
ฝากทุกคนแหละคอยสอดส่องดูแลแล้วกันนะคะ
ในเรื่องของยาเสพติดถ้าหากว่าไม่มีการเสพ
ก็ไม่มีการขายนะคะ

คนต้องบอกเลยว่าคุยกับช้างรู้เรื่องด้วยครับ

ย

เฮ้ย รู้เรื่องนั่นแหละครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะท่านี้นะมันท่าเมื่อเช้าที่ผมเต้นเลยนะครับ

ตัวตึงควานช้าง อันนี้ท่าอะไรฮะสวัสดี เฮ้ย

ดูดูเขาทำไงแล้วเขาขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมจูด้ง
ซ้ายออกขวานี่คืออะไรฮะสบายดีสบายดีไหม
ถามสบายดีไหม ตอบว่า

นี่ต้องเล่นเองตบเองหมดเลยนะเนี่ย
เอาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย

ไม่เป็นไรว่าไปว่าไปจูด้ง
เอาเป็นว่านี่เป็นภาพน่ารักนะที่เกิดขึ้น
แหมไม่คิดว่าน้องเขาจะคุยกับช้างรู้เรื่องด้วย
แล้วการโต้ตอบของน้องช้างเนี่ยก็น่ารักด้วยนะครับแหม
ช้างหรือว่าชมน้องผู้หญิงนะคะ สรุปว่าคุยกันอะไรกันอะบอกบอกทีสรุปว่าคุยอะไรกัน เออ เออน่าสิฮะ เออ เอาจริงนะ ไม่รู้เรื่องหรอก เขา
จะเข้าใจกันสองสองสองคนไม่ใช่ สิหนึ่งคนหนึ่ง หนึ่ง เชือกหนึ่ง ตัวใช่ไหม เขารู้ กันอะ เขารู้กัน เราไม่รู้ไปไปอ่า สองหนึ่งตัวหนึ่งเชือกอะยิ่ง อธิบายยิ่งงง ก็อยากรู้เหมือนกันนะ คุยกัน
เรื่องอะไรเดี๋ยวจะไปดูต่อใน ติ๊กต็อก ของท่านนี้นะ เดี๋ยวจะดูอีกหนึ่งเรื่องของช้างเขาว่ากันว่ามันแสนรู้จริงๆแต่จะแสนรู้ก็ใช่แต่มันอาจ ค่ะ

ช้างป่าที่จะพยายามข้ามถนน
คือเรื่องของเรื่องมันเอาเท้าไปแตะดูกับรั้วที่เขากั้นเอาไว้
เป็นรั้วที่คาดว่าน่าจะมีกระแสไฟฟ้า

อีฟ

เนี่ยถามว่ามันแสนรู้ไหม

แล้วจะไปเปิดตู้ตู้ตู้น้ำอะ

ถ้ามีประสบการณ์โดนครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะต้องป้องกันเราต้องเช็คก่อน
แบบเดียวกันเลยครับช้างตัวนี้ช้างป่านะครับ
มันเอาเอาขาหน้าแล้วกันนะ เท้าหน้าก็ได้อะ อ่า เออเออเออ
เพื่อเช็คดูซิว่ารั้วเนี่ยมันมีกระแสไฟไหม

ย่ำเลยครับ ย่ำ
แล้วก็เดินข้ามถนนไปแบบนี้ครับ

มันต้องเคยโดนไฟกระแสไฟช็อตบ้างแหละ

ที่แบบเป็นแนวกั้นไม่ให้ช้างป่ามันเดินมา

ถ้าไม่มีกั้นมันอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วอาจจะเกิดอันตรายต่อคนสัญจรไปมา

เห็นแล้วมันก็แน่นอนมันเป็นภาพที่น่ารักอย่างที่ผมบอก
แต่อีกหนึ่งมุมมันก็เหมือนเป็นการแบบ

แล้วบางทีคนก็พยายามที่จะแบ่งเขตแล้ว
แต่ว่าช้างเขาก็พัฒนาของเขาไป
วัฒนาการของเขาไปแล้วคราวนี้จะทำยังไง
นั่นน่ะสิเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้เราก็เคยอ่านข่าวว่า
ช้างเสียชีวิตได้จากการที่โดนไฟช็อต
เพราะถ้าเกิดปล่อยกระแสไฟฟ้าที่แรงมากเกินไป

ถ้าจำไม่ผิดคือเหมือนเลี้ยงพึ่งหรือยังไงนี่แหละค่ะ
เอาไว้แล้วมันก็จะทำให้เกิดการไล่กันโดยตามธรรมชาติ
เป็นระบบนิเวศอันนี้แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำได้

เขาชอบอะไรหวาน

อยากกินข้าว ข้าวผสมน้ำผึ้ง ได้

ให้เขาปรุงเองแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา อยากกินข้าว

ร้านนี้บอกเลยว่าสายเนื้อต้องถูกใจแน่นอน
อยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง

ถูกใจไหมคุณชนะคุณจูด้งคะนี่นี่ดูเนื้อ
แล้วก็ราดน้ำลงไปแบบนี้อุ้ย เดี๋ยวนี้
เตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบว่าใส่เนื้อลงไป
เขามักจะทำอย่างนี้สไลด์ให้แบบเนื้อบาง
และให้มันสุกเองด้วยการราดน้ำร้อนลงไป
ถูกต้องทานแบบกึ่งสุกกึ่งดิบก็ได้
แต่เนื้อมันต้องทานอย่างนี้จริง นะคะ
ร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่งค่ะครับ
พิกัดอยู่ที่ถนนพุทธมนตรสายหนึ่ง
แขวงบางเชือกหนังเขตตลิ่งชันกรุงเทพนี่เอง
เห็นชามใหญ่เนื้อเต็มชามแบบนี้
บอกเลยว่าราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ร้อยบาทคุณได้แบบนี้เลยเหรอ?
เต็มชามแล้วชามใหญ่มากแทบจะเป็นกระมังแล้วอะ

เขาก็อยากให้มาทาน จริงๆนะต้องถามว่าขายได้ยังไงร้อยบาท ให้เยอะขนาดเนี้ย
แล้วคุณให้เนื้อมาเยอะมากขนาดนี้ แต่ก็บอกอีกนะว่า จริงครับ
ถ้าคนที่อาจจะอยากทานเมนูอื่นเขาก็มีให้เลือกอีก มากมายนะคะ อืม
แล้วก็ไปให้ถูกวันเวลาร้านเขาเปิดทุกวันเวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
เขาเลยเตี๋ยวเนื้อสายหนึ่งกอทม
เนื้อลาย ค่ะแล้วมาหม้อไฟอะ ดูดิเฮ้ยไอ้เนื้อน่องลายอย่างนี้แหละ มันจะกรุบกรุบกรุบกรุบนิดนึงมันจะหนึบหนึบหน่อย
แล้วก็แบบว่าไขมันแทรกแล้วลูกชิ้นโอ้โหแบบนี้สายเนื้อใจละลายเลยค่ะ
น่ากินน่าทานจริงไปลองทานกันดูนะครับ ใช่ครับถามนิดนึงคุณชิสา
เคยไปงานบุญแล้วเจอผู้ชายหล่อไหมครับ อุ้ยคุณถามอย่างนี้ดิฉันจะตอบยังไงล่ะ
ตอบตอนนี้ทันไหม ถ้าจะถามก่อนหน้านี้ได้ ไม่ได้แล้ว ได้ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วใช่ไหมเอาเป็นว่า
เวลาไปงานบุญแล้วเจอผู้ชายหล่ออาการมันเป็นอย่างไรติดตามในช่วง สะกิด ยิ้ม สะกิดยิ้มสะกิดยิ้ม
โอ้โห ครับ เหวอเลยเหรอ

ตั้งไว้แบบนี้ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวอยู่ไหนหรือเจ้าบ่าวคือแจ็คสันหวังกันแน่
ยังไม่เห็นเจ้าบ่าวเลยแต่ว่าถ้าใครเบื่อแจ็คสันหวังเนี่ยเอาผมไม่ได้นะ
ของผมเนี่ยเป็นจูด้งสันเขื่อนนะครับ เออเอาไปตั้งได้ ครับ จูด้งสันเขื่อน
ครับ เขื่อนไหนคะ เขื่อนแตกปะคะ อ๋อ เขื่อนนครนายกครับ เออ
อันนี้ไงเจ้าบ่าวตัวจริงเข้ามาแล้ว แล้วพี่แจ็คสันหวังนี่ยืนเหงาอยู่ข้างหลังเลยอะ
เขาเรียกว่าตัวจริงมานะคะคนในฝันก็ต้องพักก่อนแล้วก็ไปเจอกันในฝันเอา
สุดยอด จูด้งสันเขื่อน เดี๋ยวต้องรอฉายาคุณชนะ คุณชนะสันขวาน สุดยอด ไม่เอา
ไหมอะ ใจเย็นใจเย็นนะทั้งสองท่านนะ ก็อยากให้มันพ้องกัน
เดี๋ยวเราจะให้ดูเรื่องราวเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาว่ากันว่าต้องเตือนภัยเหมือนกันนะครับ
ใครก็ตามนะฮะที่เปิดบริการให้ล้างรถ
เขาว่ากันว่าที่มาล้างเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นมิจฉาชีพ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาคุยกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
อยากจะเตือนคุณผู้ชมนะคะว่าบางทีเนี่ยนะคะ
คนที่มาใช้บริการเป็นลูกค้ามารับบริการเนี่ย
เขาก็อาจจะมาแบบว่าไม่ค่อยวัตถุประสงค์ดีเท่าไหร่

อย่างคนคนนี้เขาเข้ามาใช้บริการร้านล้างรถอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญ

แต่ลูกค้าคนนี้เป็นรถยนต์ค่ะก็มาจอดปุ๊บ

มันก็ไม่ใช่แล้วไงนะคะทั้งการจอดรถมันก็ไม่ใช่แล้ว
การใช้บริการของเขาเนี่ยมันก็เกินไป

ขออนุญาตแจ้งเจ้าของรถนะครับ
เอารถเข้ามาในช่องของมอเตอร์ไซค์หยอดเหรียญนะฮะ
แล้วก็ดึงโล ออกไปที่ถนนนะฮะทำโลเราพังนะฮะ
แตกเลยนะครับ ลากไปอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้มาใช้น้ำใช้โฟมอะไรนะฮะ
แต่เอาผ้าเอาฟองน้ำไป เช็ดรถนะครับ
คือใช้เสร็จแล้วก็ เอาฟองน้ำอันใหม่ที่เพิ่งจะเปลี่ยนเอาไปเลยฮะ
เอาผ้าเรานะฮะกับแปรงขัดล้อไปด้วยนะครับ
ฟังเจ้าของเขาบรรยายสิ่งที่ลูกค้าคนนี้ทำไว้
คือใช้ผิดประเภทและอุปกรณ์เขาเสียหาย
ก็นั่นสิแถมยังอุปกรณ์เข้าไปด้วย

เงินไว้ให้แค่หกบาทเท่านั้นค่ะ
อะพูดให้ฟังเล่าโดยละเอียดอีกทีหนึ่ง

แล้วก็ลากสายโรเป่าลมเนี่ย
ไปทำความสะอาดเบาะในรถนะคะ
จากนั้นเขาก็เอาฟองน้ำของร้านไปเช็ดรถ

ขโมยของใส่เข้าไปขับรถออกไปด้วย
อืมตามที่เจ้าของเขาบรรยายเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านล้างรถมอเตอร์ไซค์หยอดเหรียญ
นำคลิปนี้มาโพสต์ในเพจคนรักโชคชัยลาดพร้าว

รบกวนขออุปกรณ์ล้างรถคืนด้วย

นี่เลยค่ะแถวสตรีวิทยาสองซอยสิบแปดเขตลาดพร้าวกรุงเทพนี่เอง

ค่ะนะคะเดี๋ยวนี้มีลักษณะแบบนี้เยอะนะ
ร้านที่เขาให้บริการล้างรถโดยอัตโนมัติล้างเอง

แต่ว่าพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทางเจ้าของร้านเจ้าของคลิปเขาก็มาโพสต์เอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าถ้าไม่นำมาคืนจะแจ้งความนะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่บันทึกได้มีมุมที่เห็นทะเบียนรถชัดเจน

แต่ก็ยังเอาติดไปด้วยนะ เออมันของที่เขาต้องใช้บริการให้กับลูกค้าคนอื่นต่อไปนะ
จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับที่อื่น
ใช่แล้วค่ะก็แต่ก็ฝากไปถึงเจ้าของรถคันนี้
ที่เป็นลูกค้าถ้าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีก็ ไปคืนเขาซะ นะคะ เออเนาะ
จากเรื่องขโมยกับโจรแล้วพาไปดูน้องหมาตัวนี้
ต้องบอกเลยว่าสนมากวิ่งไล่แมวสรุปไปติดติดอะไรไปดูครับ
ออกมาบอสมันออกไม่ได้นะนี่ สดิ้งแมวไปแล้วลูกแมวขึ้นบ้านแล้วค่ะสดิ้งออกมาค่ะสดิ้ง
อย่าดื้อค่ะ เออสดิ้งออกได้สิงโตออกไม่ได้
โอ้ยสิงโต

ซนมากเลยนะ ถ้าใครเคยเลี้ยง จริง
ดีนะที่เจ้าของเนี่ยเปิดมาแล้วเห็นก่อน

เครื่องนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ช่วยน้องหมาสองตัวนี้ออกมาได้นะครับเป็นภาพน่ารักน่ารักแล้วกันนะครับ

ครับ ต้องใช้ประโยคสุดฮิตในยุคนี้

งานไม่ใหญ่แน่นะวี
ยังไงล่ะวิ โอ้โหนิมนต์มาทั้งวัดแล้วมั้ง ถามว่ามากันทำไมเยอะแยะขนาดนี้ โอ้โห
เดี๋ยวกลับมาตามหาคำตอบกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
บางทีก็คิดเหมือนกันนะว่าข่าวนี้เราควรจะเล่าดีไหมกลัวบาปจังเลย
ไม่ต้องกลัวแล้วมาถึงขั้นนี้เล่ามาเถอะ
จัดให้เต็มคาราเบล เพราะว่ามากันเต็มจริง งานไม่ใหญ่แน่นะวิไปดูกันหน่อยครับ
โอ้โห มากันทั้งวัดแล้วมั้ง
กี่รูปเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
จริงตามที่เราขึ้นเลยนะ พระไม่เยอะแน่นะวี
ตามวลีที่รังฮอตเลยนะคะ
กำลังยืนเลย ท่องบทสวดนะเขาว่ากันว่าเหมือนมาสวดชยันโตปัดรังควาน

เหมือนกับว่าที่ตรงนี้เขากำลังปรับปรุงหน้าดินเหรอ
หรือว่ากำลังขุดดินถมดินอะไรลักษณะแบบนี้นั่นแหละ
แต่ก่อนที่จะทำน่ะเหมือนกับว่ามีพิธีสวด
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับที่ดินแห่งนี้

พื้นที่กว้างใหญ่ก็คงจะต้องให้พระและเนรมาสวดให้มันสมหน่อย
หรือว่าเจ้าที่แถวนี้แรง
จึงต้องนิมนต์พระและเนรมากันเยอะขนาดนี้
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ยังไงขอขอบคุณภาพนี้จากยูเซอร์ท่านนี้ก่อนนะครับ
ตัวเลขยาวเหลือเกินอ่านเองแล้วกันคุณผู้ชมนะ
แล้วไปดูกันต่อด้วยว่าสรุปแล้ว ยังจบที่วันนี้หรือยังมีวันอื่นที่นิมนต์พระจากวัดอื่นมาอีก
นั่นน่ะสิจะมีต่อไหมจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราตามต่อให้ ครับลากันไปด้วยภาพน้องแมวชอบอาบน้ำนะครับ
รายการต่อไปครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลา

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ